ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปีแล้ว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือรถเก๋งสีแดงเลือดหมู

ยิ่งแซงเท่าไหร่ก็ยิ่งหวาดเสียวแล้วไม่พอนะครับค่ะ
เบียดไปชนกับรถกระบะทำให้รถเนี่ยพุ่งข้ามเกาะกลาง
ไปชนกับรถบรรทุกแล้วก็มีทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย
ชมคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันครับ
คุณผู้ชมครับเนี่ยนะครับรถเก๋งสีแดงเลือดหมูนะครับก็ขับมาเรื่อยๆ
แล้วก็หลังจากนั้นพยายามจะแซงครับ
แซงไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ จะแซงอีกครับ
ไม่พ้นรอบนี้ครับพุ่งข้ามเกาะกลางนะครับ
เป็นวินาทีที่รถเก๋งสีแดงเลือดหมูขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็พยายามจะแซงซ้ายตัดหน้ารถแต่เสียหลักชนกับรถกระบะ
แล้วก็กระเด็นพุ่งข้ามเกาะกลางเนี่ยไปชนกับรถสิบล้อที่วิ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเช้านะครับ
บริเวณหมู่บ้านสุขใจด้านถนนสุวินทวงศ์
ขาที่มุ่งหน้าเข้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
พบรถที่ได้รับอุบัติเหตุทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคัน
ก็มีกระบะสองคันรถเก๋งหนึ่งคันจักรยานยนต์สองคัน
รถสิบล้อหนึ่งคันและรถบัสอีกหนึ่งคันนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตชายหนึ่งราย
เด็นออกจากรถกระบะเสียชีวิตทันที
และพบผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งราย

เจ้าหน้าที่นั้นก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
และล่าสุดวันนี้มีรายงานว่าเสียชีวิตแล้ว
ส่วนผู้ที่ขับรถเก่งนั้นบาดเจ็บเล็กน้อย
หลังเกิดเหตุก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ด้านพันตำรวจโทขวัญชัยกองศักดิ์ครับ
รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลลำผักชี

นะครับทะเบียนดชดานเนรสามศูนย์ห้าเก้า กรุงเทพมหานคร
ทราบชื่อคือนายนัทพลลินเพ็งอายุ สิบเก้า ปีครับ

วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ยืมรถยนต์ของญาติมาขับ

กำลังจะเดินทางไปทำใบขับขี่
ที่สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร

นัดหมายเอาไว้ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาของเมื่อวานนี้
ก่อนที่จะมาเกิดเหตุในช่วงประมาณ เก้านาฬิกาเนี่ยนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่ารถเก๋งสีแดงเลือดหมู
ไม่มีร่องรอยการชนกับกระบะ
คาดว่าคนขับรถกระบะเนี่ยพยายามที่จะหักหลบ

และเป็นเหตุให้พุ่งข้ามเกาะกลางชนกันกับรถสิบล้อ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมีผู้เสียชีวิตนะครับ
ขณะที่เพื่อนของคนขับรถเก๋งยืนยันว่า
คนขับเนี่ยประสบการณ์ยังน้อยขับรถไม่แข็ง
ส่วนการตรวจวัดแอลกอฮอล์และก็สารเสพติดนั้นไม่พบนะครับ
จึงแจ้งข้อกล่าวหาคือขับรถโดยประมาทเป็น
เหตุให้รถชนคันอื่นเสียหาย
และมีผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและถึงแก่ความตาย
พร้อมกับข้อหาขับรถโดยไม่ได้รับใบอนุญาตขับขี่
ส่วนญาติที่ให้ยืมรถนั้นก็โดนข้อหาด้วยนะครับ
เพราะรถไม่ได้เสียภาษีและไม่มีพรบ.

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ